สวีดัสสวัสดีครับนี่คือช่วงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางเพื่อค้นหาเรื่องราวอันน่ามหัศจรรย์ของธรรมชาติ
พร้อมหรือยังครับที่จะก้าวเดินออกจากบ้านพาตัวและหัวใจไปสูดหายใจลึก
มองเมฆมองฟ้าบนเส้นทางสายนี้เรากำลังจะเข้าป่าณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ตอนนี้เราก็ลงจากรถเดินทางไปตามเส้นทางเดินป่าเจอต้นไม้ทั้งเล็กและใหญ่ซึ่งทุกๆต้นมีประโยชน์มีความหมายของทุกชีวิตในป่าแห่งนี้ครับ

โถนพระรามเป็นพืชปรสิตที่พบในป่าดงดิบทางภาคตะวันตกของประเทศไทย
เป็นดอกไม้ดอกใหญ่ที่แสนบอบบางถ้าใครได้พบอย่าได้แตะต้องนะครับ
พอจะทำให้ต้นนี้เนี่ยไม่ออกดอกอีก
แก่งกระจานนี่ถือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการดูนกของทวีปเอเชียเลยนะครับ
เพราะว่าพบนกมากกว่า สี่ร้อย ชนิดขึ้นไปตลอดปีนะครับ
นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเพื่อมาดูนกที่แก่งกระจานปีหนึ่งหลายพันคน
เจอแล้วล่ะครับเจอแล้วโดนไงครับบนต้นไม้เห็นกันใกล้ขนาดที่สบตากันได้เลยแม่
นี่นะคือข้างแว่นถิ่นใต้สัตว์ประจำถิ่นแห่งผืนป่าแก่งกระจาน

มันคือชะนีซึ่งไม่เพียงปรากฏตัวเท่านั้น
มันยังส่งเสียงร้องเพื่อประกาศอนาเขตอีกด้วย
หยุดร้องได้แล้วครับ
เราไม่ได้จะมาแย่งที่ทำมาหากินคุณนะครับ
แหมรู้แล้วก็ช่วยร้องบอกต่อตัวอื่นๆด้วยนะครับ
และในระหว่างที่เรากำลังจะพักผ่อนหลังอาหารค่ำ

ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นในความเงียบสงัดของป่ายามค่ำคืน
ต้องเดินทางไปยังต้นเสียงโดยด่วน
เพื่อหาคำตอบว่ามันคือเสียงอะไร
และเราก็นั่งเฝ้าดูในความมืด
ในที่สุดเจ้าของเสียงแหลมเล็กโหยหวน
ที่สร้างความสงสัยให้กับทุกคนก็ปรากฏตัวขึ้น

มันคือ
มันคืออีเห็นเครือครับ

ไม่เพียงอีเห็นที่ปรากฏตัวให้เราเห็นนะ
ยังมีชะมดแผงหางปล้อง
และสัตว์ที่แสนจะลึกลับอย่างแม่หางพ่วงด้วย
และในที่สุดสุดหล่อก็ปรากฏตัวให้เห็น
ว้าวเท่มากเท่จริงเลยล่ะครับ
นี่นะคือเม่นใหญ่แผงคอยาว
สัตว์ป่าพื้นเมืองของไทยนั่นเองครับ
แม่นใหญ่แผงคอยาวเป็นสัตว์ฟันแทะที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
และใหญ่เป็นอันดับสองของโลก
รองจากคาปิบาร่าหนูยักษ์แห่งทวีปอเมริกาใต้
ส่วนเจ้าเม่นใหญ่แผงคอยาวนั้นมีความยาวราวเจ็ดสิบเซนติเมตร
และน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
ของที่เราทิ้งไว้ในป่าเนี่ยสัตว์ป่าก็จะกินเข้าไป

ถึงความสมบูรณ์ทางธรรมชาติและความสวยงามแก่งกระจาน
เท่านี้ก็จะช่วยรักษาให้ป่าแก่งกระจานเนี่ยอยู่ตลอดไปเพื่อคนทั้งโลกแล้วครับ รู้อย่างนี้แล้วก็ฝากบอกต่อว่าขอฝากบ้านของสัตว์ป่าฝากต้นไม้ใบหญ้าให้เราได้ไปแวะหาและชื่นชมเก็บไว้